คุณผู้ชมคะเมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมามีเหตุการณ์เกิดขึ้นที่ระยองค่ะ
หมาจรจัดกัดเด็กอีกแล้ว เป็นเด็กผู้หญิงวัยห้าขวบนะคะ
กัดมาเนี่ยโอ้โหแผลเวอะหวะเต็มหน้าเลย
แล้วทีนี้แม่เด็กก็บอกว่าก็ไม่รู้จะเอาผิดกับใคร
เพราะมันเป็นหมาจรจัดแต่เพราะเอ้ยมีเพื่อนบ้านคนนึงค่ะ
เคยให้ข้าวให้น้ำมันอยู่แต่ถามว่าจะไปเอาผิดกับเขาได้ไหม

ว่าตอนนี้สองคนพูดคุยกันจับมือกันโอเคแล้วล่ะ
แต่ว่าแม่ของเด็กก็บอกว่าอยากให้ภาครัฐเนี่ยทบทวนเรื่องของกฎหมายของสัตว์กันอีกหน่อยดีไหม
ว่าจะต้องทำยังไงได้บ้างเพื่อที่จะได้เป็นการช่วยเหลือเยียวยา
แล้วก็ป้องกันไม่ให้เหตุการณ์แบบนี้มันเกิดขึ้นอีก
ทีมข่าวเราเดินทางลงพื้นที่ที่ห้องเช่าบ้านห้วยโป่งในอำเภอเมืองจังหวัดระยองนะคะ
ช่วงค่ำวานนี้ไปสอบถามข้อเท็จจริงจากนางรัตนาเก่งสาริกัน
แม่ของน้องวัยห้าขวบที่โดนหมาจรจัดเพศผู้ที่ชื่อว่าเจ้าเสือ

อยู่ในบ้านแต่ว่าได้ยินเสียงร้องของลูกสาวดังมากก็รีบวิ่งออกมาดู
หมากัดลูกสาวที่หน้าจนบาดเจ็บค่ะ
ทีนี้ระหว่างนั้นนายเสกสรรโวกสูงเนินเพื่อนบ้านเนี่ย
ก็รีบมาพาลูกสาวไปโรงพยาบาล
จ่ายเงินค่าทำขวัญให้หนึ่งพันบาทด้วยนะ
ถามว่าทำไมถึงจ่ายเงินให้พาไปโรงพยาบาลให้
เพราะว่าเจ้าเสือเนี่ยเป็นหมาที่นายเสกสรรเคยให้ข้าวกิน
แต่ว่านายเสกสรรไม่ได้เป็นเจ้าของค่ะ
เธอเองก็บอกว่าไม่รู้จะเอาเรื่องจากใครเหมือนกัน

ก็อยากให้ภาครัฐทบทวนกฎหมายคุ้มครองสัตว์สมัยได้ไหม
หนูอยากให้ทางทางราชการทางทางรัฐอะ
ควรทบทวนกฎหมายใหม่ว่า
ที่คุณออกมามันดีต่อประชาชนแล้วแล้วหรือ
คุณก็ถ้าออกกฎคุ้มครองสัตว์หนูก็เห็นด้วยนะ
แต่ก็ต้องสมควรแยกแยะเป็นหมวด
หมูว่าคุ้มครองในแบบไหนประเภทไหน
แต่ถ้าสัตว์มาทำร้ายคนสาหัสถึงขนาดนี้
เรามีสิทธิ์ที่จะทำ

แล้วถ้าสัตว์ทำผิดขนาดนี้
กัดกัดเด็กจนแบบหน้าแหกขนาดเนี้ย
เราเราเราไม่สามารถทำอะไรได้เลยแหละค่ะ
เรื่องนี้นายเสกสรรวัย สามสิบเก้า ปีก็ยืนยันนะคะว่าเขาไม่ใช่เจ้าของเจ้าเสือ
แต่ว่าเจ้าเสือเนี่ยมันเป็นหมาจรจัดมักจะเข้ามาอยู่ในบริเวณนี้

ก็แบ่งเศษอาหารที่เหลือทิ้งให้มันเป็นบางครั้ง
พอหลังเกิดเหตุเนี่ยเขาก็เลยตัดสินใจเอาเจ้าเสือไปปล่อยไว้ที่วัดซอยคีรีค่ะ
นางนภาพัฒน์อุเจริญประธานชุมชนบ้านชากลูกย่า
ก็บอกนะคะว่าอยากให้สังคมเข้าใจแล้วก็ให้ความเป็นธรรมกับนายเสกสรรหน่อยนะ
เพราะว่านายเสกสรรไม่ใช่เจ้าของหมาจริง
เป็นแค่คนเมตตาเลี้ยงหมาจรจัดเฉย
ซึ่งล่าสุดนางนภาพัฒน์กับนายเสกสรรก็เดินทางไปที่บ้านของนางรัตนา
เพื่อเยี่ยมเยี่ยนน้องที่โดนหมากัดนะคะ
แล้วก็พูดคุยทำความเข้าใจที่เกิดขึ้น

เขาก็ยังมอบเงินช่วยเหลือให้แม่เด็กอีกสองพันบาทด้วย
ซึ่งนางนภาพัฒน์เองก็มาไกลเกลี่ยให้สองฝ่ายเข้าใจแล้วก็จับมือกัน
เพื่อจะเป็นมิตรและเป็นเพื่อนบ้านที่ดีต่อกันต่อไป
ซึ่งก็ระหว่างคนจบลงด้วยดี

อยากจะให้พิจารณากฎหมายคุ้มครองสัตว์หน่อย
เหมือนที่คุณแม่บอกว่าแล้วหมากัดคนเนี่ยทำอะไรมันไม่ได้เลยเหรอ
นั่นสิครับแล้วคนไปตีหมาคนก็ผิดอีกครับ
คืออย่างที่บอกว่าปัญหาต้นตอมันก็เริ่มมาจาก

เพราะฉะนั้นเนี่ยที่เราต้องดูกันก็คือ
เราจะทำยังไงให้มันไม่มีหมาจรจัดเกิดขึ้น
ว่ากฎหมายมันต้องเป็นธรรมทั้งคนทั้งหมาด้วย
ไม่ใช่ว่าพอหมามากัดคนคนไปทำร้ายหมา
คนโดนจับข้อหาทารุณกรรมสัตว์

ถ้าหมามาทำร้ายคนแล้วคนทำร้ายกลับเนี่ย

หรือว่าทำร้ายสัตว์โดยไม่มีเหตุอันควร
ก็ต้องให้มันเคลียร์เรื่องของข้อกฎหมายด้วย